สาวสวยหมวยแล้วก็เซ็กซี่อย่างน้องเจนิส
เจนิสตานี่รับบทมาแล้ว
เมียน้อยยืนหนึ่งทุกเรื่องคุณผู้ชมค่ะ
คือต้องบอกว่าเข้าฉากทีไรคนดูเนี่ยตะลึงอึ้งทุกครั้งเลย
แต่ว่าล่าสุดเจนิสเขาประกาศแขวนบทเมียน้อยแล้วค่ะคุณค่ะ
คือเลิกเล่นแบบถาวรเลยนางบอกแบบนี้
หลังจากที่ละครเรื่องเมียหลวงนี่แหละเป็นสาเหตุ
คืออย่างนี้พี่ชอตเนี่ยเขาก็เห็นคุณงามความดีของน้องเจนิส
ที่รับค่าใช้จ่ายเล่นบทนางร้ายให้แทบทุกเรื่อง
ปีหน้าคุณผู้ชมเจนิสเนี่ยเขาจะขอเลื่อนขั้นมาเป็นนางเอกคู่ที่สองบ้าง
ว่าจะเลื่อนขั้นจากเมียน้อยเลื่อนมาเป็นเมียหลวงแล้ว

เป็นนางเอกเขาก็น่ารักได้นะจริงแล้ว

ผิดหูผิดตาขึ้นเจนิสก็ยอมรับนะว่านี่พี่จ๋าหนูเพิ่งจะไปถอยซีรีส์
ทำจมูกใหม่ที่เกาหลีมาจ้า แพงนางบอกว่าแพงแล้วนางก็ไม่ได้จ่าย แพงไหมอะ
มูกใหม่เพราะอะไรคือจริงเนี่ยอยากสวยอย่างเดียวเลยไม่ได้เกี่ยวกับโงหงโงเห้งอะไรใดทั้งนั้น

เปิดเผยได้ค่ะไปทำจมูกมาค่ะ
ไม่มีว่าโงเห้งอะไรทั้งนั้นค่ะแค่อยากสวย
สุดยอดมีความมามันเป็นแนวไหนคะนี่สวย
ไม่มีแนวไหนเลยค่ะก็แค่บอกว่าเอาแบบว่าให้มันยาวขึ้นมีปลายแค่นั้น
ตอนแรกก็คือเป็นจมูกหมูยังบวมอยู่ยังแปลกตาอยู่ค่ะยังไม่ชิน
เรียกว่าสั่งลาแล้วเมียน้อยแห่งชาติ
ใช่ค่ะก็อำลาแล้วถอดแล้วค่ะแขวนนวมแล้วค่ะ
สรุปแล้วจมูกสวยของน้องเนี่ยเท่าไหร่คะคุณพลอย
ทำละสี่ห้าแสนคุณผู้ชมค่ะเตรียมเงินไปเลยครึ่งล้าน

ไม้หนีบผ้าอยู่ไหนเอามาหนีบดึงดั้งไว้ก่อน
ใช้วิธีนี้ไปก่อนก็ได้เพราะว่าหาเงินห้าแสนไม่ใช่เรื่องง่ายเด้อ
เขาไม่ได้หาแฟนเขาเปย์เลิศป่ะ